เกมต่อชีวิตเคยให้โอกาสกับหลายครอบครัว
วันนี้เราขอมอบโอกาสให้กับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
ครอบครัวที่มีพ่อแม่คือครู ลูกๆคือนักเรียน
พวกเขาจะมาจับมือกันต่อสู้เพื่อโรงเรียนที่รักของพวกเขา
ของรางวัลจึงเป็นของจำเป็นจากความต้องการของนักเรียนและครู
แคมเปญพิเศษเกมต่อชีวิตโรงเรียนของหนู
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุก
ครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจ
ให้กับคนในครอบครัวครับคุณผู้ชมครับตลอดเดือนตุลาคมนี้
นะครับรายการเกมต่อชีวิตของเราได้จัดโค
การพิเศษขึ้นนั่นก็คือโรงเรียนของหนู
เพื่อต้องการช่วยเหลือโรงเรียนที่อยู่
ห่างไกลและต้องการปัจจัยที่จำเป็นสำหรับนักเรียนซึ่งคุณครู
และเด็กที่จะมาสู้เพื่อโรงเรียนในวันนี้นะครับมาจากศูนย์
การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอินซีอาสาบ้า
ปาเกยออำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุ
รี และวันนี้นะครับทุกคนจะมาต่อสู้เพื่ออะไรไปชมเรื่อง
ราวพร้อมกันก่อนครับ ช่วงช่วงที่น้ำมาใช่
มันน้ำมันมามันแรงมันไม่ใช่แค่น้ำอย่างเดียวนะ
ทีมันก็พัดสวะมาด้วยไงระหว่างเราข้ามนะ
ถ้าเกิดสวะมามันก็อันตรายสวะมานี่ไม่ใช่น้อยๆ
บางทีเป็นกอไผ่ทั้งกอ ถ้าในช่วงฤดูฝนหรือ
น้ำป่าไหลหลากน้ำลึกน้ำแรงโรงเรียนก็มีสภาพเหมือน
กับเกาะ ไม่สามารถที่เข้าไปในหมู่บ้าน
ได้ และเราก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าอะไรมันจะมา
หน้าถ้าข้ามช่วงนั้นนะ อันตรายค่ะ ศูนย์การเรียนตำรวจ
ชายแดนอินทรีอาสาบ้านปากขยอ ปัจจุบันตั้งอยู่หมู่
ที่หกตำบลประเดงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีส่วนในพื้น
ที่บริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของอุ
ทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง
คน มีครูตยดเจ็ดนาย ครับก็เด็กๆก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นมา
ปีแรกจะไม่ค่อยพูดคุยเพราะด้วยอาจจะฟังเราไม่รู้เรื่องหรือ
ไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีการสนท
นากันได้ดีขึ้น ชอบเรียน เพราะจะได้อ่านคล่องจะได้เรียนหนังสือเก่งๆ หนูอยากมีความรู้ค่ะ ในกรณีที่เวลาปกติน้ำปกติน้ำ
ในลำห้วยนี่จะใสสะอาดนะครับ เพราะว่า จะเป็นต้นน้ำของแม่น้ำปราณบุ
และป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์น้ำก็จะใส ถ้าในช่วงที่
ลาปกติน้ำใสสะอาดเราก็ใช้น้ำนี้ผ่านเครื่องกรอง
เพื่อใช้สำหรับนักเรียนแล้วก็ประชาชน
ที่ว่ามาช่วยทำกับข้าวนะครับดื่มได้กินได้เพราะว่าเราผ่านกร
เรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันนี้โรงเรียนจะมีเครื่องสูบ
น้ำซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลตั้งที่ลำห้วย แล้วก็สูบ
น้ำขึ้นมา มีแท้งซึ่งเป็นที่กักเก็บไว้ขนาดบรรจุ
ประมาณแท้งละ หนึ่งหมื่น ลิตร มีจำนวนสองแท้ง
หลังจากที่เราดูดน้ำขึ้นมาใส่แท้งไว้แล้วก็นำ
มาใช้ ในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเช่น ที่โรงครัวห้องน้ำรถ
ผักเลี้ยงสัตว์ เปิดน้ำแล้วก็ใส่ทับแล้วก็ลน
น้ำผัก รดน้ำต้นไม้แล้วก็ปลูกผัก ปัญหาส่
ส่วนใหญ่ที่เราพบเจอส่วนมากจะเป็นในเรื่องของทางรัก
ณะภูมิภาคนะคะเป็นเกี่ยวกับพวกสภาพแวดล้อมอะค่ะอย่างอย่างเช่นถ
ถ้าเกิดหน้าปกติเนี่ยไม่ใช่หน้าฝนอะเด็กก็สา
มารถเดินไปกลับเข้าออกมาโรงเรียนได้สะดวกส
บายน้ำท่าก็มีใช้ตลอดเพราะว่าในหมู่บ้าน
เนี่ยมีแม่น้ำหลักที่เขาใช้อุปโภคบริโภคทั้งทั้งดื่มทั้งใช้
ในครัวเรือนอย่างเงี้ยค่ะพอถึงเวลาหน้า
ที่มันเป็นมรสุมก็จะมีฝนตกหนักไอ้ช่วงที่ฝนตกเนี่ยค่ะก็
จะมีน้ำป่าไหลมานะคะ มันไหลแรงมากเลยค่ะ มันมาตอนช่วงหน้าฝนค่ะ มันก็เป็นเส้นตัน แล้วมันก็จะเสียงฟุบฟุบฟุบฟุบค่ะ น่ากลัวค่ะ แรงมาก ถ้าในช่วงฤดูฝนหรือ
น้ำป่าไหลหลากน้ำลึกน้ำแรง ก็โรงเรียนก็มี
สภาพเหมือนกับเกาะไม่สามารถที่เข้าไปในหมู่บ้าน
ในแคมเปญพิเศษเกมต่อชีวิตโรงเรียนของหนู
มันไม่มีสะพาน พอน้ำป่าไหลมาทีเนี้ยก็จะ
มีแบบพวกน้ำแดงเป็นตะกอนอย่างเงี้ยทาง
เรียนก็เลยมีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำด้วยและเรื่องการสัญจร มันจะเป็นสีชาเย็นนะคะ เป็นสีแดงค่ะ มันขุ่นค่ะ
ปัญหาที่เราประสบก็จะเป็นน้ำใช้ถ้าเกิดน้ำที่กักเก็บของเราหมด
แล้วน้ำมาไม่มากหมายถึงแบบขุ่นๆ
แดงๆนั้นเราก็จะต้องปั๊มน้ำตรงนั้น
มากักเพื่อรอตกตะกอนอะไรแบบนี้ไอ้น้ำน้ำที่เราใช้ห้องน้ำกับน้ำที่ใช้ล้าง
อะไรต่ออะไรรดน้ำต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นน้ำสีเดียวกับลำห้วย ก็คือ
น้ำแดงเนี่ยไม่ไม่เป็นปัญหาแหละ นอกจากเสียว่าไอ้ท่อดูดเราโดนน้ำพัด
ไปวันนี้ครับเราก็ต้องเร่งแก้ไขตรงนั้น ในส่วนของน้
ดื่มก็เราจะมีแท้งน้ำสองพันลิตร
ได้รับการบริจาคมาจากภาคเอกชนเหมือนกันติดตั้ง
ไว้ตามแนวอาคาร น้ำดื่มเราก็จะมีน้ำฝนครับมีแทงเก็บน้ำฝน ดื่ม
ได้เลยเนื่องจากว่าสภาพพื้นที่ในที่นี้ ยังเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์
น้ำมนต์ครับครู ครับ น้ำที่ในแท้งนั่นเหรอ
ถ้าหมดเนี่ย หมดก็คือหมดไปเลย วิธีบริหารจัดการก็ได้
ถ้าน้ำฝนมันหมดจริงๆก็ใช้วิธีการคือถ้าในกรณีเร่งด่วนก็
มีการไปจัดซื้อมาจากข้างล่าง ครูก็จะซื้อ
มาส่งบริเวณสำนักสงฆ์แล้วก็เรากับชาวบ้าน
เนี่ยนะคะ เดินอ้อมเข่ากันออกไปไปรับอีกที
ค่ะเป็นน้ำดื่มที่ซื้อมาจากข้างนอกอะค่ะ ก็ประมาณสามกิโล
นะพี่มันเป็นทางเลาะเขาไม่ต้องข้ามน้ำจะไปลงที่สำนักสงฆ์ ครับ
เป็นทางเลี่ยงน้ำแล้วก็ต้องข้ามน้ำกลับมาที่โรงเรียนเราเหมือน
เหมือนเดิม ตอนที่เขาเข้าไปที่หมู่บ้าน เดินไปที่ภูเขาแล้วก็ไปที่สำนักสงฆ์ค่ะ
ไปเอาน้ำค่ะ รู้สึกสงสารคุณครูมากเลยค่ะ ถ้ามี
อะไรช่วยได้หนูก็อยากช่วยค่ะ ถ้ามีวิธีการช่วยคุณครู
ได้ผมจะช่วยคุณครูครับ ถ้ามีอะไรช่วยได้จะช่วยคุณครูครับ ครับในการแก้ปัญหา
ในเรื่องของการกักเก็บน้ำที่จะให้มันเพียงพออีกระดับหนึ่ง
ถ้ามีถังน้ำที่บรรจุหนึ่งหมื่นลิตรอีกสักสองถัง
ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้อีกระดับหนึ่งนะครับ มันก็จะยื
ระยะเวลาจากที่มีสองถังเนี่ยที่เรา
ใช้เต็มที่สามวันมันก็จะหมดในช่วงทำการนะแล้วช่วงที่ฝนตก
น้ำแดงเนี่ยถ้าเราได้เพิ่มมาอีกสองถังเนี่ยมันก็สา
ยืดระยะเวลาไปได้อีกเป็นเดือนสองเดือน

ตกแล้วมันก็ทำให้สามารถเพียงพอใช้
ในบริเวณโรงเรียนได้ค่ะ ถ้าโรงเรียนเรา
มีแทงน้ำเพิ่ม คุณครูจะได้ไม่ลำบ
ออกไปซื้อน้ำครับ ถ้าเป็นไปได้หนูอยากให้
มีแท็งก์น้ำเพิ่ม เพราะว่าคุณครูจะได้ไม่ต้องเดินไปซื้อน้ำไกล
คุณผู้ชมครับน้ำเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญแล้วก็ขาดไม่
ได้ซะด้วยนะฮะเราไปพูดคุยกับคุณครูแล้วก็นักเรียนจากศูนย์
การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอินซี
อาสาบ้านปาเกอะยอ จังหวัดเพชรบุรีครับอยู่ที่

นั่นนะคะมันอยู่ไกลจากโรงเรียนเลยใช่ไหมครู
ลักษณะจะเป็นภูเขานะคะแล้วโรงเรียนจะอยู่ด้านบนหน่อย
ประมาณสัก สองร้อยเมตรสามร้อยเมตรค่ะ ที่เด็กต้องเดินข้ามน้ำ
ข้ามอะไรเข้ามาเนี่ยนะฮะ ครูสอนที่นี่มากี่
ปีแล้วครูแพร ก็เริ่มสอนตั้งแต่โรงเรียนเริ่มเปิดอะค่ะ ปี ห้าแปด ปัจจุ
มันก็สี่ปีแล้วค่ะ สี่ปีค่ะสอนมาตั้งแต่เริ่มเปิดเลยไหมครูอุ้ม
ใช่ครับ ผมขอโทษคุณครูเป็นคนพื้นที่ไหม แล้วครู พื้นที่ครับ
แพร่ล่ะครับ ค่ะ ปกติเราจะสอนอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งค่ะ
ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลค่ะ พอรู้ว่าศูนย์การเรียนเนี้ยจะ
เปิดแล้วก็เป็นเด็กชาวเขาเผ่ากะเหลี่ยง
ก่อนเราก็เรียนโรงเรียนต่อชะดอค่ะแล้วก็มีครู

เข้าไป ทำให้เรามีทุกวันนี้ค่ะก็เลย อยากเดินตามรอยคุณครูเขาอะค่ะ บูชา
น้ำใจคุณครูจริงเลย ครู
แล้วเด็กนะคะเวลาเขาไปโรงเรียนกันอย่างนี้เขา
ไปกลับกันยังไงอะ ส่วนใหญ่จะเดินค่ะ บ้านอยู่
จากโรงเรียนสักประมาณสามกิโลก็เดินข้ามน้ำบ้างเป็นทางเดินบ้างอย่างค่ะ นี่
ไม่ลูกใครบ้านใครไกลที่สุดเนี่ยที่อยู่เนี่ยใคร จอด้าบ้านอยู่
ไหนลูก ราชบุรี อยู่ราชบุรี บ้านอยู่
ราชบุรีแต่ว่ามาอาศัยอยู่กับลุงแถวในนั้นห่างประมาณแปดกิโลค่ะที่
นี่ว่าเราเห็นว่าอยู่ไกลแล้วญาติพี่น้องก็
ไม่ค่อยมีก็เลยเอาเข้ามาอยู่ในโรงเรียนด้วย มีเด็กอยู่
โรงเรียนด้วยสี่คนค่ะ แล้วเขาก็จะช่วยงานในโรงเรียนนะคะ
นี่เขาจะช่วยงานหลายอย่างเลยค่ะช่วยปั๊มน้ำเวลาน้ำ
ถังข้างบนหมด ก็จะไปช่วยติดเครื่องเวลาครูอุ้มไม่อยู่
ค่ะ ซึ่งเราเราติดไม่ไหว ต้องอาศัย แรง เขาต้อง กำลังเด็กผู้ชาย จอด้าอายุเท่าไหร่ลูก สิบสี่ ปี หนูเรียนอยู่สิบสี่ครับ ครับ
ชั้นไหน ปสามหรือมสาม ปสามทำไมสิบสี่อยู่ปสามนะลูก ทำไมคุณครู ปสามครับ ปสาม คือ อธิบายนิดนึงค่ะพอดีเด็กเนี่ยบางคนอะเขา
ไม่ได้เรียนตามเกณฑ์ ค่ะก็เลยโรงเรียนเรานี่ก็รับหมด อ๋อ
คือเกณฑ์เวลาที่เด็กเขายังไม่ได้เข้าโรงเรียน ก็เอาใช่ค่ะ
เรียนมาศึกษา เห็นบอกว่าน้ำเนี่ยเป็นอุป

ใช่ไหมครูแพร ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำที่โรงเรียนเนี่ยปกติเราก็จะสูบจาก
ลำห้วยขึ้นมาไว้ซึ่งโรงเรียนนี้มีถังเก็บน้ำหนึ่งหมื่นลิตรอยู่
องใบ เราจำเป็นต้องใช้หนึ่งห้องน้ำ ครับ
เด็กแปรงฟันล้างถ้วยล้างจานและเรามีการประกอบอาหารกลาง
วัน แล้วก็ไอ้ถังเก็บน้ำเนี่ยสองถังเนี่ยมันไม่พอ
ใช้จะตกตะกอนไม่ทันก็จะมีน้ำเป็นสีขุ่นๆหน่อย
เอามา หุงทำกับข้าวไม่ได้ แล้วเครื่องกรองน้ำนี่ใช้มานานหรือยังอะครู?
สภาพยังใช้การได้ดีไหม กำลังซ่อมอยู่ค่ะตอนนี้
ตัวนั้นนะคะ และอย่างกรณีที่เครื่องกรองน้ำเสียเนี่ยทำยังไง ถ้า
ในถังน้ำฝนหมดก็ออกไปซื้ออะค่ะหรือไม่ก็ประสานโรงเรียนตชด.
เขาก็จะ เอามาช่วยส่งให้ที่คลองหนึ่ง
แล้วก็พวกเราก็ช่วยกันออกไป ผมเห็นเดินกันเป็นแถวเลย
ขบวนเลยที่ไปซื้อน้ำเหรอฮะ ใช่ค่ะ ช่วยกันแบกมาอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ค่ะก็จะมี

เนี่ยค่ะไปช่วยกัน ใครไปเคยช่วยคุณครูแบกน้ำบ้างลูก
ใครลูก ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนชาย ก็จะ ครับ
แข็งแรงหน่อยไกลแค่ไหนอะครู
ที่ต้องไปซื้อน้ำอะฮะ ที่เดินไปเนี่ยประมาณสองกิโล
ไปถึงที่จอดรถยนต์ได้แล้วเราก็ต้องต่อรถยนต์ไปอีก สองกิโล
ใช้เวลาเดินเดินเท้าไปเท่าไหร่กว่าที่จะได้
น้ำกลับมาให้เด็กกินกันอะ เกือบสองชั่วโมง
ขา กลับก็จะช้าหน่อยนึงเพราะว่าถ้าแบกมันก็จะหนักมันมัน

น้ำขึ้นมามาใช้มากินกันในโรงเรียนของเราอะหนูรู้สึก
ยังไงลูก รู้สึกดีใจครับที่ได้ช่วยครูแล้วก็ภูมิใจด้วย ปันปอน หนูเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำที่
ใช้ใช่ไหมลูก คือเรื่องอะไรลูก ค่ะ หนูไปแปรงฟันแล้วหนู
เปิดน้ำแล้วมันไหลออกมาเป็นสีแดงนะ แล้วหนูทำยังไงอะลูก
นั้นน่ะ แปรงไหม ไม่แปรง ปายเคยกินน้ำที่มันแดงๆไหม ยัง ไม่เคย
ไม่เคยอะเนอะถ้าวันนี้ถ้าเราไม่มีน้ำใช้น้ำกินเนี่ย จะเป็นยังไง
จอด้า ลำบากครับ ชิชี เราไม่มีน้ำเราอยู่
ได้ไหม ไม่ได้เนอะ ไม่ได้ ครับ แล้วทางโรงเรียนนี้ก็เหมือน
กันนะฮะ ไม่มีคุณครูอยู่ก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน คุณครู
แพลร์คุณครูอุ้มแล้วก็ยังมีคุณครูอีกหลายท่านนะคะที่ต้องเสียสละ เวลาส่วนตัว
เนี่ยนะครับมาดูแลพวกเด็กนี้เหมือนกับลูก
หลานเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการเกื้อกูล
กันนักเรียนขาดน้ำไม่ได้นะครับแล้วก็ขาดคุณครู
ก็ไม่ได้ เด็กๆครับเราพร้อมที่จะสู้เพื่อคุณครูและโรงเรียนของเรา
ไหมครับพร้อมไหม พร้อมครับ ครูอุ้มจริงแล้วเป้าหมาย
ที่เรามาในรายการในวันนี้ครูต้องการอะไร
อะไรครับ ถังกักเก็บน้ำหนึ่งหมื่นลิตรจำนวนสองถังแล้วก็เครื่องกรองน้ำสองเครื่อง
ครับเพื่อจะได้ มีเวลากักเก็บน้ำให้มันตกตะกอนถ้าถังเพิ่มเนี่ย มั
จะอยู่ได้อาทิตย์พอดี เอาละครับวันนี้ก็คุณครู
และเด็กนะครับก็จะมาทำเพื่อโรงเรียนของพวก
เรานะครับแต่ก็ต้องทำไปตามกฎกติกานะครับตอบโจทย์กันสี่ข้อสู้
ไหม สู้ค่ะ ขอให้โชคดีนะครับคุณครูครับนะ ฮะ ค่ะ คุณผู้ชมครับเพราะน้ำคือชีวิตช่วงหน้า
เรามาเอาใจช่วยให้คุณครูและนักเรียนจากศูนย์
การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ซีอาสาบ้านปาเกยอจังหวัดเพชรบุรี
ให้พิชิตเป้าหมายสูงสุดนั่นก็คือถังกักเก็บ
น้ำขนาดหนึ่งหมื่นลิตรจำนวนสองถังแล้วก็เครื่องกรองน้ำครับจำนวนสองเครื่อง

ในแคมเปญพิเศษเกมต่อชีวิตโรงเรียนของหนู
ช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ ทุกคนจะต้องกินที่อยู่
บนโต๊ะและอยู่ข้างหน้าของเราให้หมดภายในเว
ลาสามนาที เร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วลูกเร็วหันมานู่น เกมต่อชีวิตโรงเรียนของหนู